คลิปหนึ่งทำให้แฟนเพลงของคุณจ๊ะตกใจใช่ไหม เป็นห่วง
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบต้องหามกันลงเวทีขนาดนั้น ใช่นะคะ
คือเมื่อวานนี้อย่างที่คุณทัศนัยบอกไปปรากฏคลิปนี้
คุณจ๊ะเนี่ยร้องเพลงสนุกสนานอยู่บนเวทีแล้วปรากฏว่าอยู่ดีก็พับลงไป
หลายคนตกออกตกใจเป็นอะไรอะพักผ่อนน้อยหรือเปล่าอะ
สิเป็นห่วง โหมงานหนักไหมหรือว่าเกิดจากอะไร
แต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ก่อนนะคะแต่ว่าสาเหตุเนี่ยเดี๋ยวมาบอกอีกทีค่ะ หลายคนบอกว่าที่นี่แสงสว่าง

แล้วก็เนี่ยค่ะแดนเซอร์ก็พาเธอลงมาจากเวที
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านอาหารกึ่งผับแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่อะนะคะ
อ่า หลายคนบอกขึ้นอย่างหงลงพร้อมแดนเซอร์ เพราะทุกคนเนี่ยต้องช่วยหามลงกันนะคะ
จ๊ะอาสยามคือร่วงพับกลางเวทีเลยที่ร้านอาหารแห่งนี้นะคะ
หลังไปโชว์ตัวแล้วก็โชว์พลังเสียงซึ่งปกติคุณจ๊ะอาสยามเนี่ยสร้างตำนานสนุกสนานเฮฮานะ
ตลอดเลยอะคอนเสิร์ตนี้เช่นกันค่ะเห็นไหมเธอโชว์พลังเต็มเหนียวเลยนะคะ
ระหว่างร้องเพลงสาวจ๊ะก็รับเครื่องดื่มจากลูกค้า

ยิ่งจิบยิ่งหวานยิ่งจิบ
จิบไปเรื่อยแบบนี้ค่ะแล้วมีอยู่สูตรหนึ่งที่ชื่อว่าแสงสว่าง
รุ้งและแสงสุดท้าย ถูกค่ะ สูตรนี้ค่ะแสงสว่างสายรุ้งแสงสุดท้าย หมายถึงสูตรของเครื่องดื่ม อ่า
กระดกไปหลายแก้วเลยสุดท้ายออกอาการมึนยืนไม่อยู่
ก่อนแสงสุดท้ายจะดับไปเพราะว่าเมาอะ นั่นแหละฮะนับพับไปเลย
นี่เมาแล้วก็ร่วงลงไปเลยนะคะสุดท้ายแดนเซอร์ต้องช่วยกันอุ้มเธอเนี่ย
หามลงมาจากเวทีนะคะ เนี่ยค่ะต่อมาคุณจ๊ะออกมารีวิวอาการในวันเกิดเหตุนะคะ
คุณจ๊ะบอกยอมรับจริงว่าเมาจริงไม่คิดเลยอะ
ว่าตัวเองจะเมาได้ขนาดนั้นน่ะคุณจ้าเองเตือนทุกคนด้วยนะคะ
ว่าอย่าซ่า อย่าไปซ่ากับแสง สว่าง ค่ะ ฟัง เสียงเธอเล่าดีกว่าค่ะ กูโดนมาแล้วอ๋อและอีกอย่าง หนึ่งที่รักค่ะอย่างก็ อ่าอย่าง
เวลาไปไปเล่น คำเตือนนะคะ อย่าซ่ากับแสงสว่าง เชื่อกูเนาะ
กูโดนมาแล้ว เข้าพรรษานี้งดเหล้านะคะสามเดือน
คำเตือนนะคะ เตือนอีกทีเหมือนคุณจ้าเตือน
สอนให้รู้นะฮะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแสงสว่างแสงสุดท้ายและสายรุ้ง
ชื่อนี้ระวังไว้ให้ดีสุดท้ายอาจจะดับก็ได้ พับ อาจจะพับ
ตัดไปเลย และอาจจะเป็นแสงสุดท้ายของชีวิต
หรือเปล่าถ้าไปเกิดอุบัติเหตุไม่เพียงพอ
ระวังกันด้วยแล้วกัน แรงจริงแรงจริง แสดงว่าเขาแรงจริง